ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพลอยหอวัง

ตอนนี้ความรักกับหนุ่มพิษกาชัยเนี่ย

อย่างคริสหอวังและโอ๊ตปราโมท

ต้องออกมายอมรับผ่านสื่อแล้ว

ยอมรับนะว่าลดสถานะจากคนรู้ใจ

ส่วนสาเหตุเจ้าตัวขอไม่ตอบ
เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของคนสองคน

อย่างที่หลายคนพุ่งประเด็นไปนะคะ
และแม้ว่าสถานะของทั้งคู่จะไม่เหมือนเดิม
แต่เจ้าตัวยืนยันนะว่าการทำงานของทั้งคู่
ยังสามารถทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมค่ะ
กันที่ดีค่ะโอ้ยไม่ใช่มือที่สามไม่มีอะไรไม่

เราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันมันแบบเพื่อนอยู่แล้วค่ะ

จะมีปัญหาตอนทำงานร่วมกันไหมคะ?

เขาเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ
แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายมาเป็นคนรู้ใจ

ขยับสถานะลงมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิม

จะบอกว่าคนที่อยู่รอบข้างนี่แหละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะ

คู่ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้
เพราะว่าจริงต้องบอกว่ามันยากนะจากการที่เป็นเพื่อน
เป็นคนรักแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่

แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าสามารถที่จะทำได้นะคะ
แล้วก็ยังมีคนรอบข้างที่เป็นกำลังใจให้

คุณคริสหอวังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับสาวพลอย
ต้องส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ